นี้คือคุณลีน่าจังเนี่ยเขาก็มาไลฟ์สดนะคะโชว์เป็น

แต่แน่คือเขาซื้อผัดไทยมาให้กิน
ลามไปว่าซุปตาขวัญใจประชาชนคุณอ้ำพัชราภา
บอกว่าโง่ที่ไปต่อแถวกินผัดไทยร้านดัง

เรื่องนี้ก็ทำเอาเพื่อนรักของคุณอ้ำนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นคุณหนิงปณิตาอดรนทนไม่ไหว
ก็เข้าไปคอมเมนต์ใต้คลิปของลีน่าจังระบุว่า
เลวอีตุ๊กตายาง ว่าอย่างนั้น คุณหนิงไปเขียนไว้อย่างนั้นส่วนอีก คนนึง อุ้ย นี่หนิงไปบอกงั้นเหรอ หนิงไม่โดนหนักเหรอ
น้องสาวของเรานะคะคุณปุ๊กลุ๊กฝนทิพย์ก็มาคอมเมนต์เช่นกันว่า
คุณป้าขารับยาที่ช่องเจ็ดนะคะ อย่างไรก็ตามในเวลาต่อมาเนี่ย
ต้องบอกว่าคุณลีน่าจังก็ไม่ได้ขอโทษคุณอ้ำแต่อย่างไรนะคะ
แล้วก็ยังบอกอีกว่าจริงเราวิพากษ์วิจารณ์เข้ามาตลอด
อ้ำเนี่ยวาสนาอาภัพต้องขึ้นขาแน่ๆได้ผู้ชายดีๆหลายคนก็ไปกันไม่รอด

แฟนคลับคงไปถล่มอย่างหนักแน่นอน

รายการพี่หนุ่มตลอดเลย นางเป็นคนพูดเสมอ

ด่าใครตะใครด่าด่า อีม้าอีแก่อี เปิดผมไม่ได้เนี่ย
ก็อะไรนะป้า ลีน่าจังควรไป รับยา พร้อม เสกพร้อมเสก ไม่แล้วก็อีกอันหนึ่งคืออะไรอะไรก็ไม่รู้ดักชมพู่นู่นนี่นั่นอุ้ย เออไปรับยาพร้อมเสก เลย
ด่าทุกคนเลยนะ แล้วเสร็จแล้วเนี่ยมีวันหนึ่งเนี่ยดิฉันก็เออเธอก็ทุกคนจะโดนเธอไม่โดนคนเดียว

ก็ถามบอกว่าทำไมต้องแหมก็ขอโหนหน่อยสิ
ใครดังอยู่ก็โหนกระแสหน่อยสิ โหนอยู่ขอโหนหน่อย
มันเป็นการแสดงของนาง แต่เวลาเจอนางจริงแล้วนางก็ดีดี
ก็จะแบบว่าท่านหนูคุณท่านอย่างนี้
แต่ว่าพอปุ๊บเข้าไปอย่างนี้แต่ว่าบางทีผมว่ามัน
คนเข้าใจก็เข้าใจคนไม่เข้าใจก็ แต่ว่าคนไม่เข้าใจไหม
ประชาชนที่ดูเขาไม่เข้าใจนะ ไม่ดิฉันว่าคนที่ดูเนี่ยเข้าใจ
แต่ว่าชอบดูเพราะว่านางมันไงมันสะใจ
คนชอบดูอะไรแบบนี้ไร้สาระด่า ก็จะมีใครสักกี่คนที่มันจะทำอย่างนี้
เออขอบคุณนะคะที่ส่งบริจาคเงินเข้ามาให้เออเออ

สังเกตไหมด้วยเมื่อก่อนนางมีช่องนางอะเนอะ ใช่
ไม่แล้วอย่างนี้ทำไมไม่โดนแบนโอ้ไม่ได้นะ
มันอยู่ใน Facebook กับไอ้ แต่นางก็ด่าทุกคนนั่นแหละเออนะเอาโอเคก็ ก็ก็ โหนอีกก็อย่าไปคิด นี่นะต้องเอาเอาหูทวนลมไปพูดกันตรงๆบอกตรง แก้ที่เขาไม่ได้

เออนั่นแหละดีที่สุดทุกเรื่อง เอามาถึงเรื่องของน้องวุฒิบ้างน้องวุฒิน้อง
น้องวุฒินะฮะก็คือจากกรณีที่
คุณสายป่านเนี่ยเขามีการไปถ่ายรูปของแฟนเขา
ที่กำลังเล่นโทรศัพท์อยู่นะใช่ไหมฮะ
หลังจากนั้นเนี่ยก็เอามาลงสตอรี่ในอินสตาแกรม
ปรากฏว่าไปเห็นแก๊กแทรก

ตรงนั้นของเขาไปเห็นจุดสงวนของเขานั่นแหละ

หลังจากนั้นคุณสายป่านเองก็ได้มีการออกมา
พิมพ์ขอโทษนะฮะว่าจริงแล้วไม่ได้ตั้งใจ
แล้วก็ต่อไปก็จะลองพินิจพิจารณาให้ดีกว่านี้

ซึ่งล่าสุดนะฮะแฟนของเธอชื่อคุณวุฒิ

โดยได้โพสต์ภาพขณะที่จับมือกับสายป่าน

กูผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบากมามากมาย

แต่ว่าต่อมาวุฒิก็ได้มีการแก้

บอกว่าเขารู้ว่าคนดีผ่านมันไปได้สบาย
จับมือกันไปทางยังอีกยาวไกลนะครับ

รองผู้บัญชาการกองปราบปรามนะฮะ
การกระทำผิดที่เกี่ยวกับอาชญากรรมทางเทคโนโลยี

กล่าวว่าสำหรับกรณีที่เกิดขึ้นนะ

นั้นผู้ใดที่นำเอาข้อมูลหรือว่าลักษณะนี้นะฮะ
ลามกต้องระวังโทษนะ
จำคุกไม่เกินสามปี
หรือปรับไม่เกินนะหกหมื่นบาท

ซึ่งในกรณีดังกล่าวเนี่ยนะฮะ
อาจจะต้องมีการเรียกมาสอบในฐานะที่ เป็นพยานต่อไป เป็น พยานต่อไป
โดยจะสอบสวนในว่าเข้าข่ายลามกอนาจารย์

ถ้าเขาไม่ได้ตั้งใจก็

หรือว่าถ้าตั้งใจก็โดนไม่ตั้งใจล่ะ
คงไม่ได้ นี่ผมว่าไม่ได้ คงไม่ได้ ตั้งใจอะ ไม่ได้ ตั้งใจ อันนี้มัน นะ ก็เข้าใจแต่ว่าชาวเน็ตเขาเข้ามาพูดนะฮะว่าเอ๊ะแบบมันเออ ไม่ ได้ตั้งใจมั้งไม่ ได้ทันระวัง จริงๆอะไรแบบ นี้เนาะ
ไม่ได้ใส่เสื้อผ้าอะไรอย่างนี้ใช่ไหมฮะที่เขามาพูดกันอะไรอย่างเงี้ย

มาคิมเบอร์รี่ดีกว่าเรียนจบแล้ว

จบปริญญาตรีคณะศิลปศาสตร์วิทยาลัยดนตรีและก็ศิลปะการแสดงมหาวิทยาลัยสยามค่ะ
ได้รับความสำเร็จเรียบร้อยนะฮะ
แล้วก็มีได้แรง กำลังใจจากหมากปรินที่คอยให้คำปรึกษา
เพราะว่าก่อนจบเนี่ยเขาจะทำทีสิทธิ์อย่างนี้ใช่ไหม
เป็นเกี่ยวกับเรื่องของการทำหนังทำละครอะไรอย่างนี้เป็นต้น
ดังนั้นเนี่ยนะฮะนางก็เลยนะทำทุกอย่างเองนะ
เขียนบทเล่นเองกำกับเองแล้วก็มีพี่หมากมาเล่นเป็นพระเอกด้วยเลยทีเดียวนะคะ
นอกจากนี้สาวคิมก็ยังอัปเดตผลงานอีกนะ
ตอนนี้นางก็มีละครถึงสามเรื่องด้วยกันที่กำลังถ่ายอยู่
นั่นก็คือคมแฝกดั่งดวงฤทัยแล้วก็ทองเอกหมอยาท่าฉลโอ้เยอะ

เล่นกับมาริโอนะเป็นเรื่องคอมมาดี้เราจะติดตามดูกันแล้วกัน
ก็ยังไงก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ โอ้ วันเกิด ใคร พูดบอกกัน โอ้ ยวันเกิดใคร ทำไมพูดพร้อมกันอย่างเงี้ยไม่มีวันเกิดใครเกิดอยากจะกินได้ไหมคะคุณแม่คืออย่างนี้นี่นะฮะข่าวนี้เลยสตรอเบอรี่ได้สิคะคุณลูก เอามาเลย

นี่สตอเบอรี่โอเวอร์โหลดน่าทาน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะขอเช็คก่อนมาเอา
มาเอามาให้เช็คหน่อยสิอันนี้ของเธอ เอาของฉันล่ะ มามามา มีพอมีสำหรับทุกคนค่ะคุณแม่ ก็เอามาสิจะลองเช็คดูก่อนว่า

สดแล้วก็โตจริงหรือไม่

ขอชิมสักคำ คุณแม่ ชิมหน่อย

เป็นสตรอเบอรี่ซอส นะฮะนี่นะครับไอศ My God
นี่นะครับเรียกว่าเป็นพิเศษจริงนะฮะสามรสชาติยอดนิยม
นะครับทั้งสตรอเบอรี่ชีสเค้กนะครับเวลี่สตรอเบอรี่นะฮะรวมถึง cookie and cream
ตกแต่งด้วยอัลมอนสไลด์นะครับตกแต่งเค้กนะครับด้วยวิปครีมนะฮะ
เสิร์ฟพร้อมกับซอสสตอเบอรี่นะครับเพิ่มความอร่อยยิ่งขึ้นจริงนะฮะ
สำหรับคนที่ยังไม่หนำใจนะครับยังมีไอศครีมนะครับควอสเนี่ย
มาเพิ่มความฟินกับสองรสชาติใหม่นะครับ
Mixed Berry Acai Sorbet นะฮะแล้วก็ Red Raspberry Yogurt Sorbet
แล้วก็รสชาติยอดนิยมอีกหนึ่งรสชาตินะฮะสตอเบอรี่ชีสเค้กด้วย
ต้องบอกว่าเราเช็คเรียบร้อยแล้วนะ พูดเลยนะคะว่าอร่อยเต็มคำกันเลยทีเดียว โอ๊ยโอ๊ย
สด กรอบฟินเวอร์งานนี้สงสัยจะต้องยกแก๊งไปถล่มกันที่ สเวนเซ่นแล้วล่ะ อื้อหือ
ถูกต้อง ว่าปกติวันเกิดน้องก็สั่งมาที่บ้านนะน้องชอบกิน ไอศครีม มายูชอบไปกินมาก
เหรอของเธอยังไม่จบนะ ตายแล้วจะกินกันหน่อยเลยเห็นไหมคุณผู้ชมอะ
คุณผู้ชมค่ะ ถ้าอยากจะไปลองชิมหรือว่าจัดปาร์ตี้วันเกิดให้ทุกความสุขอบอวลไปด้วยความหอมหวาน โอ้โห
กับ Strawberry Overload Cake ที่ Swensen's เท่านั้นนะคะ โทรไปเลย หนึ่งหนึ่งหนึ่งสอง นี่ค่ะ สิบเอ็ด สิบสอง นะคะ หรือว่าสั่งออนไลน์ไปเลย
ตรงนี้หน่อย กล้องครับขอเชิญทางนี้นิดนึงนะฮะ นี่แบบอันนี้เป็นอะไรอันนี้เป็นรสอะไร สตรอเบอรี่ นี่นะฮะ สตรอเบอรี่ชีสเค้ก
ใครเป็นสาวก Strawberry Lover ก็อย่าลืมเลยนะคะ

ถูกต้อง สตรอเบอรี่สดมากคุณแม่ ขออนุญาตชิมไอติมกันสักครู่หนึ่งคุณผู้ชม นี่ค่ะต้องขอดูใกล้ๆค่ะสตรอเบอรี่สดมาก
ดอท คอม สุดยอดอุ๊ยอันนี้อร่อยมากรสนี้อร่อยมาก อร่อยจริงค่ะ เอา

คุณแม่ อ่า

กลับมาข่าวใส่ไข่กับเวลาเบรกที่สี่
เพราะตอนนี้รายการเรามีสี่เบรกเรียบร้อยแล้ว
เข้าสู่ปีที่สามแล้ว
เลิกแล้ว ยอด นะฮะ

เขาจะแต่งงานแล้ว

ขอเข้ามา อ้าวเออทำไมพี่หนุ่มได้สามอัน

เออเป็นคนดีน่ารัก

รับฟรีไอศครีมหนึ่งสกู๊ปนะฮะรับส่วนลดอีก สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ

ยิ้มแก้กแทรกแปลว่าอะไร

รู้จักไหมสมาชิกวงวิกแบนเนี่ย
หนึ่งในสมาชิกเนี่ยนะที่ชื่อว่าแทยัง

สาวเสียใจกันเต็มไปหมด
แน่เลยอะเนอะแล้วก็กับคู่ใจเขาคนนี้

ก็จะมีเพียงแค่ครอบครัวกับเพื่อนสนิทเท่านั้นเอง

แต่ว่าจะไปฉลองสมรสกันเนี่ยนะคะ

น่ะสิเสียใจกันหมดแน่เลยสงสัยงานนี้นะคะ

ก็เจอกับข่าวใส่ไข่ใหม่นะฮะ

พรุ่งนี้เสาร์อาทิตย์ก็พักผ่อนกันให้เต็มคราบเลยนะครับ

ขอให้ยิ้มแก้แทรกกันทุกคน

สวัสดีครับ
สวัสดีครับ